หญิงสาวคาราโอเกะที่สงขลานะครับ
ที่ถูกพบเป็นศพทิ้งไว้ข้างทางเมื่อหลายวันก่อน
แล้วก็ตามหาตัวสามีของเธอ
เป็นสามีใหม่นะฮะเพิ่งอยู่ด้วยกันไม่กี่ปี
หลังจากที่พบศพเนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ล่าสุดตามจับได้แล้วนะครับแต่ว่านี่ฮะ
หลังจากหนีหายไปหลายวันนะครับคือเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นที่สงขลานะครับ
แต่ไปจับได้ที่ชุมพรเพราะว่านั่งรถตู้ไป
กะว่าจะหนีออกไปนู่นอะบึงกาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปจับได้ที่ชุมพรนะฮะแล้วก็พาไปทำแผน
ไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพนะครับ
การรับสารภาพต่างเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่ดู ย้อนคดีนิดนึงก็แล้วกันนะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อนางสาวมาลีนามสกุลสามาอายุห้าสิบปีนะครับ
เขาทำงานร้านคาราโอเกะนะฮะ

อยู่ที่นาทวีจังหวัดสงขลานะครับ
ไว้นะครับเมื่อช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน นี่ฮะตรงนี้คือจุดเกิดเหตุนะครับที่ไปเจอ
ศพนะครับทีนี้พอเจอศพแล้วก็ไล่เรียงกันไปว่าคือนางสาวมาลีเนี่ยปรากฏว่านาย
ชลิดแก้วนุ่น สามีของนางสาวมาลีนะครับซึ่งอายุห้าสิบปีเท่ากันเนี่ยหายตัวไป
ครับนี่คือผู้ตายนะฮะนางสาวมาลี แล้วเจ้าของร้านคาราโอเกะเนี่ยมาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่านางสาวมาลี
พนักงานของร้านเขาเนี่ยที่อยู่กินกับนายชะลิดเนี่ยทะเลาะกับนายชะลิดบ่อย คืนวันที่สิบ
พฤศจิกายนวันนั้นนายชะลิดนี่ฮะร้านตรงนี้นะ ก็มานั่งดื่มเบียร์รอนางสาวมาลี แล้วก็ขี่จักรยานยนต์
พากลับบ้านไปด้วยกัน จากนั้นนางสาวมาลีหายไปเลยจนกระทั่งมาเจอศพ
พฤศจิกายนนะครับตำรวจก็ไล่ติดตามตัวนายชลิตเพราะว่าตอนที่ก่อนจะหายตัวไป
ไร้ร่องรอยเนี่ย ยังมีการโทรมาหาเจ้าของร้านคาราโอเกะ
ประมาณว่าคืนวันนั้นเลยนะสิบสองพฤศจิกายนเนี่ยคืนละตีหนึ่งตีสองเลยโทรมา
หลังจากนั้นก็หายเงียบไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจจับกลุ่มตัวนายชะลิดได้นะครับหลังจากแกะรอยอยู่สองวันนะฮะ
หลังจากพบศพเมื่อยี่สิบหกพฤศจิกายน นายชะลิดเนี่ย
นั่งรถตู้ไปถึงนู่นฮะท่าแซะชุมพรสี่โมงเย็นยี่สิบแปดพฤศจิกายน
คือเมื่อวานนี้จับได้นั่งรถตู้จะออกไปนู่นนะฮะ
บึงการนะครับ แล้วก็สพจนะก็คุมตัวมาในวันนี้ครับ
มาชี้จุดมาทำแผนนะครับนายชะลิดสารภาพว่าอย่างนี้ฮะ
เขาบอกว่าเขาก่อเหตุฆ่านางสาวมาลีจริง
บอกว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะแล้วก็หึงหวงผู้ตาย
ที่เป็นพนักงานร้านคาโลเกะแล้วเวลาไปทำงานเนี่ย
แล้วชอบหายไปหลายวัน ก็เลยไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน
กลัวว่าจะมีคนอื่นค่ะแต่ที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่า
นางสาวมาลีเนี่ยเวลาทะเลาะกับนายชะลิดแล้วถูกทำร้าย
เขาก็จะมานอนที่ร้านคาราโอเกะเขาไม่ได้วันหนีหายอะไรไปกับใคร
ว่ามีคนอื่นแต่เพราะเขาอยู่บ้านไม่ได้
เวลาทะเลาะกับนายชะลิดเนี่ยเขาถูกทำร้ายนะครับ นายชะลิดบอกว่าคืนวันเกิด
เหตุสิบสองพฤศจิกายนขี่จักรยานยนต์ไปที่ร้าน ไปนั่งดื่มเบียร์อยู่นะครับ
แล้วก็พาผู้ตายเนี่ยกลับบ้านบ้านอยู่ที่ตำบลน้ำขาวอำเภอจนะนะครับ
ระหว่างทางก่อนถึงบ้านเนี่ยตั้งใจว่าจะพานางสาวมาลีภรรยาเนี่ย
ไปบ้านหมอผี เป็นหมอศัยศาสตร์ที่อยู่ทางผ่านกลับบ้านนี่แหละ
กะว่าจะพาไปทำพิธีศัยศาสตร์เพื่อให้นางสาวมาลีเนี่ย
หลงรักตนจนไม่นอกใจ ให้กลับมารักเหมือนเดิม ค่ะ อืม
ประมาณอย่างนี้ค่ะผู้ต้องหาอ้างว่าก่อนถึงบ้านหมอผีแค่สองกิโลเนี่ยฮะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่เจอศพนั่นแหละมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วอ้างว่านางสาวมาลีเนี่ยมากัดเขานะมากัดหัวนิ้วโป้งข้างซ้ายนะ
ตอนนั้นก็เลยโมโหนะครับคงจะทะเลาะแล้วจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ทะเลาะแล้วนางสาวมาลีเนี่ยอ้างว่ากัดหัวนิ้วโป้งข้างซ้ายเขา
นายชะลิดก็เลยบอกว่าก็เลยโมโหก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
ปาดคอไปหนึ่งครั้งแล้วแทงเข้าที่ศีรษะอีกหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นก็ยังกระหน่ำแทงตามร่างกายอีกหลายครั้งนะฮะ
บอกว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะ แล้วก็เลยเอาศพมาทิ้งไว้ข้างทางเนี่ยฮะ
เอาเอาย่ามาหมกหมกไว้นะครับจากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์เอามีดไปทิ้งที่คลองบ้านต้นไส
ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
เอากระเป๋าสะพายของผู้ตายไปเผาทิ้งเอาเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดของตัวเองเนี่ยไปซัก
แล้วก็อยู่บ้านทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม
จนกระทั่งมีข่าวว่ามีคนเจอศพนางสาวมาลีแล้วกลายเป็นข่าวดัง
ก็เลยหนีออกจากพื้นที่ หนีไปกบดานอยู่บ้านเพื่อนที่สงขลาที่อำเภอเมืองอยู่สองวัน
แล้วก็ขึ้นรถตู้กะว่าจะไปหาเพื่อนที่อยู่ที่บึงกาลค่ะนี่ฮะนายฉลิดนะฮะ
คนก่อเหตุแต่ตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวได้
หลังจากสอบสวนเสร็จพาไปชี้จุดพาไปทำแผนนะครับ
นายชะลิดเนี่ยได้ไปจุดทูบ
ขอขมาผู้ตายนะฮะตรงจุดนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ จุดพงหญ้าข้างทางที่ทำร้ายเขาแล้วก็ทิ้งศพเขาไว้เพื่ออำพลางคดีนะครับ
ช่วงไปจุดทูบไปขอขมาเนี่ย ก้มลงกราบนะลักษณะก็เหมือนกับน้ำตาซึม
แต่ไม่ยอมพูดอะไร นี่นะฮะ แล้วตำรวจเนี่ยนะครับ ก็ยังพาไปที่คลองบ้าน
ต้นไสที่เป็นจุดโยนมีดทิ้งคลองด้วยนะฮะ นี่จุดนี้ที่บอกว่าเอามีด
ทิ้งคลองนะครับห่างจากจุดที่ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแล้วก็ทิ้ง
ศพเอาไว้ในหนึ่งกิโลเมตร จากนั้นก็ไปบ้านพักบ้านพักที่หมู่สิบตะบน
น้ำขาวนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับนายชะลิดบอกว่าข้างบ้านเนี่ยเป็นจุดที่
เอากระเป๋าสะพายของผู้ตาย แล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่วันเกิดเหตุ
เนี่ยเอาไปเผา ตรงจุดนี้ครับ บอกว่าเอาไปเผาตรงนี้นะครับ
หลังจากทำแผนชี้จุดต่างๆเสร็จเจ้าหน้าที่พาตัวนายชลิตไป
ขอเข้ามาศพของนางสาวมาลีนะฮะญาติตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่
วัดประดูหมู่ นี่ฮะตอนมาถึงเนี่ย ลูกชายสองคนนี้เขาโอ้โห เขาโกรธแค้น

เอาตัวกลับโรงพัก นะฮะคือส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่ว่าจะปกป้องป้องกันอะไร ผู้ต้องหาแล้วครับ นะคะ

ใช่เดี๋ยวจะไปเป็นลักษณะทำร้ายร่างกายอะไรกันเป็นคดีอีก
ครับนี่ฮะ หลังจากนั้นครับก็พาตัวกลับโรงพักไปดำเนินคดีต่อนะฮะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกชายทั้งสองคนของนางสาวมาลีนะฮะที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ก็มาทำงานอยู่ที่ทางใต้เนี่ยโดยเฉพาะที่สงขลาที่จนะเนี่ย
มาอยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ลูกยังเล็กอะนะ
ตอนนี้แม่อายุห้าสิบก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
ลูกชายบอกว่าโกรธมากนะที่คนร้ายก็คือนายฉลิดเนี่ยนะครับ
คือ คบหาอยู่กินอยู่กับแม่เนี่ยแต่มาทำร้ายแม่ขนาดนี้ได้อย่างลงคอ
ถือว่าโหดเยี่ยมมากคือคุณแม่เนี่ยเขาก็มีสามีมาก่อนหน้านี้
จากคุณพ่อของลูกชายที่เล่าให้ฟังนะอย่างคนก่อนหน้านี้ก็คบกันตั้งสิบสี่กว่าปี
เป็นคนดีมากนะฮะพอเลิกกันไปแล้วก็แม่ก็มาคบกับนายชะลิด
ลูกก็ไม่ได้ว่าอะไรกระทั่งมาเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ไม่เคยพูดถึงผู้ชายคนไหนที่คบอยู่ด้วย
ไม่เคยเล่าให้ฟังเลยว่าถูกทำร้ายแบบไหนหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
ชะลิดเนี่ยทำร้ายแม่ตลอดนะพอรู้ข่าวว่าแม่ถูกทำร้ายตลอด
แล้วก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยก็เสียใจมากนะครับเลยอยากให้คนร้ายเนี่ย ได้รับโทษทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก ตำรวจแจ้งข้อหาสองข้อหานะฮะนายชลิตนะครับ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็ปิดบังซ่อนเร้นศพนะครับ ค่ะ
สพชนะก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ค่ะ